ว่าคนไหนไหน
จากนี้เพื่อเธอ
อจากนี้จนวันตาย
เลยคืนสุดท้ายของ
ที่ในหัวใจ
พอแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็
ตอนนั้นมันเป็นช่วงเที่ยงพอดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ออเดอร์มันก็ซ้อนซ้อนซ้อนซ้อนกันเยอะ
แล้วพอทีนี้แก๊ปก็จะเป็นออเดอร์สุดท้าย
ก็เลยได้ได้รอนานนิดนึงค่ะเขาก็เลยได้เล่นเพลง
แล้วทีนี้ได้ได้สอบถามเขาไหมคะว่าเขาแบบเป็นนักดนตรีมาก่อนว่าไปเริ่มเล่นมาจากที่ไหนเราได้ สอบถาม อ๋อไม่ได้

ใช่ก็จะมีบ้างค่ะแต่ว่าไม่ไม่ได้บ่อยมาก แล้วทีนี้บรรยากาศในวันนั้นนะคะลูกค้าในร้านเขามีปฏิกิริยายังไงกับตอนที่เห็นไรเดอร์เข้ามาในในตัวของ
รู้สึกว่าเขาก็ดีใจนะเขาก็ตื่นเต้นอะ
ไม่เหมือนใจให้ใคร มาก่อน